นี่สังเกตดีมองไปตามไฟที่เขาส่องไป

หัวตะเข้เนี่ย ตะเอตะเอยังไง

เฮ้ยนี่จราเข้จริงเหรอคะเนี่ย
ใช่ครับเป็นเลยครับไม่ได้ใส่ถ่านแล้วเดินได้

ข้าง บ่อข้างเลี้ยงจราเข้ไว้เหรอคะ

ดีนะดิฉันไม่มีเพื่อนบ้านแบบนี้
ใครจะไปเชื่ออยู่มันหลุดมาแบบนี้
ก็เล่นแตกตื่นกันทั้งหมู่บ้านสิครับ
แตกตื่นกันแบบนี้เพราะว่าจราเข้ตัวนี้มันยาวนะ
ความยาวมันอยู่ที่สัก หนึ่งจุดห้า

เมตรห้า เอาแล้วมันเกิดอยู่ที่บริเวณ โอ้ย
หมู่สามตำบลสำรานจังหวัดยะโสธร
คืออย่างที่ผมบอกคือชาวบ้านที่นั่น

เขาอาจจะไม่รู้ทำอะไรดีอาจจะนอนไม่หลับ
ก็เลยไปเดินเล่นเดินเล่นกลางค่ำกลางคืน
ไปเจอไปเจอกับจราเข้ตัวบร่มก็มาเดินเล่นเหมือนกัน

สงสัยจะนอนไม่หลับทั้งคู่ โอ้โห
เจอปุ๊บก็ตกใจตะโกนโวยวายสิครับ
รีบแจ้งเจ้าหน้าที่เลยเจ้าหน้าที่เขาก็ต้องรีบมา

แต่ที่ผมบอกไปคือเจ้าจราเข้ตัวนี้
มันได้รับการเลี้ยงโดยเจ้าของแถวนั้น
เพราะดูท่าทางมันก็ไม่ดุร้ายมาก
มันดูไม่ตื่นคนเท่าไหร่แล้วมันเล่นเลื้อยเข้าไปใต้กระบะที่มีเลขทะเบียน

ตะโกนกลับมาคุณชนะมันออกไปแล้ว หมายถึงว่าจระเข้มันออกไปแล้ว ไอ้เลขสองศูนย์มันออกไปแล้วงวดที่แล้วอะ
จระเข้มันก็ออกมาแล้วด้วยเหมือนกันเนี่ย โถมาช้าไปไอ้เข้เอ้ย เอาทีนี้ล่ะกลับมาที่เรื่องไอ้เข้กันต่อ แม่ เขาอุ้มมันไปไหนแล้วนะ เราเลย
เป็นเรื่องอื่นเหรอ คุณดูภาพคุณเห็นคนคนนี้ไหมที่ไม่ได้ใส่เสื้อเนี่ย นี่คือไกล
ทอง ไม่ใช่เจ้าของจระเข้ อ๋อนึกว่าปราบ จระเข้ได้เป็นไก่ทอง เดินมาเอามือดีดปั๊บปั๊บปั๊บแล้วก็เรียกจุ๊จุ๊จุ๊จุ๊จุ๊จุ๊ลูกเอ้ยมาหาพ่อเร็ว เออ แค่นี้ก็เดินมาเลย ง่ายขนาดนั้นเลย
พูดเล่นไอ้เข้ไม่ใช่สุนัข เขาเดินมาเนี่ยตอนแรกเขาใส่ ก็ว่างั้นอะ
เสื้อ แต่พอเขารู้ว่าไอ้เข้เขาหลุดไปเพราะเขาได้ยินเสียง ค่ะ
ชาวบ้านตะโกนโวยวายโอ้ยเคโอ้ไอ้เค
ทีนี้แหละวิ่งออกมาถอดเสื้อเลย
เพื่อเอาผ้าเนี่ยนะเสื้อเนี่ยนะไปปิดตาไอ้เข้
อ๋อ เป็นเทคนิคเหรอ ปิดตาไว้เหรอ นี่เป็นวิธีเหรอ เขาเป็น

แล้วด้วยความที่ว่าเขาคงจะผูกพันกัน

เขาก็เลยจับเองด้วยตัวเขาเอง
เจ้าหน้าที่ไม่ต้องเข้ามานี่คือเจ้าของนะ

ใช้มือสองมือกับเสื้อ
ในการจับจราเข้ของตัวเองกลับบ้าน
ไปลูกกลับบ้าน ก็หิ้วกลับบ้านโอ้ลูกเอ้ยอย่ามาเดินเล่นเพ่นพ่านอย่างนี้คนเขาตกใจ
ดิฉันว่าอย่างหนึ่งที่จราเข้ยอม ลิ่นเสื้อ คือก
มิน่าล่ะมันสลบเลยนะ
นิ่งกิ๊บเลยจ้ะ เป็นกลิ่นที่คุ้นเคย

พอได้กลิ่นแล้วแบบอุ๊ยนี่เจ้าของ
มันก็ เลยยอม แล้วถ้าเกิดว่าเอาคุณชนะไปจับจระเข้ ถอดเสื้อคุณชนะปั๊บ จับจระเข้ปุ๊บเออเออ เออจระเข้ตายทันที
จระเข้บอกว่ายอมเลย จระเข้สลบ
นี่กลิ่นตัวผมพอกับดีดีทีเลยนะฮะ

แต่ว่ามันดูเอาจริงมันดูเชื่องนะ
พอเห็นเจ้าของอะไรอย่างนี้ก็เลยเหมือนแบบไม่ตื่น

บอกแบบนี้เขาเป็นเจ้าของมีความผูกพันกันโอเคจราเข้ก็เป็นสัตว์ป่า
เพราะฉะนั้นมันเป็นอะไรที่ไว้ใจไม่ได้ แต่วิธีการจับของเขาก็คือเป็นวิธีการที่ถูกต้องจริง
ก็คือการโยนผ้าเพื่อปิดตามันเอาไว้ให้มันสงบ
พอมันปิดตามองอะไรไม่เห็นมันก็จะนิ่งของมัน ปิดตา

ตัวนี้ก็เชื่องดีนะเลี้ยงมาดี

ใช่แล้วเป็นไหม ไม่เป็น
แต่ว่าอันนี้เขาเป็นเจ้าของจริงเขาก็เลยมีวิธีมีเทคนิคในการจับจราเข้
แต่ว่าถ้าเกิดว่าใครเดินผ่านไปผ่านมาแถวบ้านแล้วเจอไอ้เข้แบบนี้
ถอดเสื้อเลย ไม่ต้อง ถอดไม่ต้องถอดเสื้อดิฉันแนะนำนะถอดรองเท้า

เพราะว่าเขาก็จะมีวิธีการจับนะคะ